น้องนักเรียนชั้นปห้านะคะ
ดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องยิ้มตามน้องความสามารถในการแรปสุดยอด
น้องมาออกมาพูดเรื่องราวแรปเบื่อวิชาสังคม
จะเจ๋งขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพ
วันนี้ผมจะขออนุญาตเข้าพบ
เพราะตอนนี้ชีวิตมันบัดซบอยากจะลาหมาตายแต่ก็อายคางคก โยโยโย งานที่ครูสั่งทำ

สั่ง หน้านี้ก็จด หน้านั้นก็จด
จดจดจดจดจนสมุดผมหมด
ถ้าเรียนแบบนี้จะมีหนังสือไว้ทำไม
นี่เรียนสังคมครับไม่ได้เรียนคัดไทย
ไว้จดทั้งเล่มผมก็ยังเป็นควาย
ต้องบอกว่า น้องอะ เออเก่งนะคะ
คิดคำใช้คำพูดนะ

แบบว่า feel เหมือนแบบได้ได้อิทธิพลมาจากเอ่อคุณโจอี้บอยหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
น่าจะดิฉันชอบไอ้นี่มากกว่าที่บอกว่าอะไรนะ
อะไรหมาตายแล้วก็สุดท้ายต้องมาอะไรกับคางคก
ขำแบบขึ้นซุปเปอร์เพื่อน ข้างหลังว่า คือคิดคำ ได้อะ

ทีมข่าวของเราก็ ตั้งใจเอ่อทำให้น่ารักขึ้นนะคะตลกอะ

ประโยคที่ใช้ประกอบจังหวะแรปที่ลงตัวแบบนี้นะคะ
รวมไปถึงลีลาของน้องก็ทำเอาชาวเน็ตถูกอกถูกใจค่ะ
ผู้โพสต์คลิปนี้ก็คือครูแนนพรนิพาปลีพุ่ม
คุณครูสอนวิชาสังคมในโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม
ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าไม่คิดว่าคลิปนี้จะได้รับความนิยมขนาดนี้
แล้วก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าตำหนิการสอนทำให้เด็กเบื่อวิชาสังคม
ซึ่งคุณครูเนี่ยโพสต์เองคือขอยืนยันนะคะว่าไม่จริง
นี่น้องเนี่ยตั้งใจที่จะร้องแรปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น
ไม่ใช่เบื่อเรียนจริงๆนะคะ
ตลกก็บอกว่าคือเหมือนจดจนสมุดหมดแล้วเนี่ย

นี่ผมเรียนสังคมไม่ได้เรียนคัดไทย

คิดได้ขนาดนี้นี่คือน้องมีแววนะคะ
คือจริงมันคุณมันไม่ง่ายนะ

หรือว่าหรือว่ามีการแบบเขียนเนื้อหรืออะไรไว้ก่อน

แต่การคิดคำให้แบบเสียงมันพ้องกัน
ให้เป็นความหมายที่แบบน่าสนใจอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็แรปจังหวะน้ำเสียงแล้วก็อะไรให้มันน่าฟัง

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องหนีไปนะคะ